ทุกผู้ชมครับมีหญิงสาวเจ้าของวันเกิดคนหนึ่งมีเพื่อนเนี่ยสั่งเค้กไปเซอร์ไพรส์
โดยให้รายเดอร์เนี่ยเอาเค้กไปให้พร้อมกับคำอวยพร ไปดูกันหน่อยนะฮะ ค่ะ เอายังครับ เอานะครับ Happy Birthday นะอีช้าง เกิดมาทำไม ค่ะ อุ้ย อุ้ย

เขาโพสต์ไว้ในติ๊กต๊อก ทีแรกผมก็นึกว่าแฟนส่งมาเซอร์ไพรส์ ค่ะค่ะ
รายเดอร์ก็ดูแบบเอ๊ะจะพูดดีหรือไม่พูดดี

คือก็มีการ สอบถาม รายเดอร์ตามเจอตัวนะทางคอมมงคอมเมนต์ที่ เขาถามในติ๊กต๊อกกันเนี่ย ใช่ครับหลวง ค่ะคะ
รายเดอร์บอกว่าทีแรกก็หวั่นอยู่แต่พอเห็นหน้าเจ้าของวันเกิดแล้วก็เออเขาก็ดูแบบเป็นมิตรแล้วก็ดูอารมณ์ดี
ก็เลยอ่านคำอวยพรที่เพื่อนเนี่ยเขาฝากมาว่าต้องอ่านให้ด้วย
เพื่อนเท่านั้นจะคุยกันได้อย่างนี้หรืออย่างนี้ต้องสิ้นสุดทางเพื่อนไหมเนี่ย
บอกว่าพี่รายเดอร์ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้แบบดีสุดหมดแล้วทำหน้าที่แบบได้ดีสุดแล้วนะฮะ
ทุกผู้ชมครับ แต่นี่เขายังไม่รู้ว่ามาจากเพื่อนคนไหนนะ
ค่ะคงไม่กล้าแสดงตัวแล้วค่ะว่าใครส่งไป